การทำฟอร์มของเมืองทองยูเนเต็ดนะครับตอนนี้ชนะมาแล้ว
ติดต่อกันสิบสามนัดต้องการหนึ่งนัดจะทำลายสถิติเก่าของตัวเองเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ซึ่งไปเทียบเท่ากับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าเป้าหมายในปีนี้ไม่ใช่เพียงแค่ สิบสี่ นัดติดนะครับ
พวกเขาต้องการมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งเมืองทองนะครับ ปัจจุบันตอนนี้พวกเขานำเป็นจ่าฝูง
ยังไม่แพ้ใครนะครับในการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ สี่ นัดชนะรวดและยังไม่เสียประตูให้กับใครนะครับ
ต่อไปจะบุกไปเยือนพัทยายูไนเต็ดวันที่ แปด มีนาคมนี้นะครับ ถ้าเกิดทำได้พวกเขาก็จะกรุยทางเข้าสู่การสร้าง
สถิติใหม่ของวงการฟุตบอลไทยต่อไปครับเรื่องราวของชนบุรีหลังจากที่ยังไม่ชนะใครในสี่เกมในการออกสตาร์ท
ล่าสุดนายอนบสิงโตทอง รองประธานสโมสรชลบุรีก็บอกนะครับว่า
แม้เทิดศักดิ์ใจมั่นจะยังไม่สามารถพาทีมทำผลงานให้ตามเป้าหมาย
แต่ทีมไม่มีความคิดที่จะหาใครมาแทนแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของอดีตกองกลางทีมชาติไทย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในช่วงสุดสัปดาห์ลงแข่งขันนะครับ
ในเกมวันศุกร์ที่ บุกไปแพ้ศรีสะเกษหนึ่งต่อสาม

เพราะว่าแขนเจ้าตัวไปเกี่ยวกับ ตะขอนะครับ

ก็ไม่แน่ใจว่าเข้าไปแล้วแผลฉีกแค่ไหนนะครับ

จังหวะที่ไพโรธพยายามจะพุ่งไปป้องกันลูกโหม่งของสมยศพงษ์สุวรรณ

โดยคุณเขตพงศ์คุณนาซิรินะครับ
ผู้จัดการทีมสุโขทัยก็ออกมาบอกเลยว่าไม่พอใจ
แล้วก็ฝากไปถึงทีมผู้ตรวจสอบความพร้อมของสนาม
ให้มีมาตรฐานในการตรวจสอบมากกว่านี้ครับ